คุณผู้ชมมาดูเรื่องของควันค่ะควันบนถนนค่ะ
ควันขาวจนมองอะไรแทบไม่เห็นอันนี้เป็นภาพจากกล้องหน้ารถที่ผู้หญิงคนนึงขับรถไป
แล้วควันเต็มเลยตอนแรกก็ไม่รู้ว่าควันมันเกิดจากอะไร
แต่รถของเธอมีเซ็นเซอร์แล้วเบรกเนี่ยมันเบรกอัตโนมัติ
เกือบจะชนรถคันข้างหน้าแล้วนะคะไปดูควันบนท้องถนนภาพนี้ค่ะ
โอ้โหอันนี้คือควันมาจากรถคันข้างหน้าค่ะ

นะคะ นี่ยังคิดว่าใครมาเผาป่าอยู่ข้างทางหรือเปล่า
พี่อุ๋ยสงสัยแบบนั้นเหมือนกัน

ไม่เห็นรถคันข้างหน้าเลยนี่
มีข้อความว่าตกใจแบบสุด
มองไม่เห็นทางเลยโชคดีมาก
แล้วมีแฮชแท็กอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เสมอ
ในคลิปคือระบุเอาไว้ว่าเกือบไปแล้ว
โชคดีที่รถมีเซ็นเซอร์และเบรกกระทันหันให้ค่ะ
รถคันเจ้าของกล้องเนี่ยนะคะคนขับเป็นผู้หญิงมากับเพื่อน
แล้วเห็นควันอยู่ข้างหน้าตอนแรกก็ไม่รู้ว่าควันอะไร

ไม่ได้ชะลอรถนะคะก็คือขับไปเรื่อย
พอไม่รู้ไงว่ามันควันอะไรก็ตั้งใจว่าไม่เป็นไร
คงจะผ่านควันนี้ไปได้
แต่พอขับไปใกล้รถคันข้างหน้ามากขึ้น
รถมีเซ็นเซอร์ก็เลยเบรกให้แบบอัตโนมัติ

ก็เลยเห็นว่านี่ไงมีรถกระบะสีขาวอยู่ข้างหน้า
แล้วควันออกมาจากรถคันนี้
คือพี่เขามายังไงเขาอะไรของเขาเนี่ยรถเขา
เขาคาดว่ารถคันนี้น่าจะเกิดอาการโอเวอร์รันค่ะพี่อุ๋ย
หรือน้ำมันเครื่องในเครื่องยนต์มากเกินปกติ

ใช่ค่ะหลายคนเห็นคลิปนี้แล้วก็โอ้โห

รถมีเซ็นเซอร์และเบรกอัตโนมัติให้
รถยี่ห้ออะไรอะ ก็เดี๋ยวนี้รถรุ่นใหม่ๆหลาย ยี่ห้อนะคะก็จะมีใช่ครับ
ก็คาดเข็มขัดนิรภัยแล้วมันก็จะมีเซ็นเซอร์รอบคัน
ถ้ามันกระชั้นชิดก็จะแบบหยุดให้เลยเบรกให้กระทันหัน
รถญี่ปุ่นหรือว่ารถยุโรปก็มีรถญี่ปุ่นก็มีแล้วนะ
เพียงแต่ว่ามันไม่ได้มีทุกคันและไม่ได้มีทุกรุ่นใช่ไหม

ผมว่าชนแน่นอนเพราะว่าควันควันมันหนามากกลุ่มควันมันเยอะมาก